แต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วแหละก่อนที่ราคาหมูจะทะลุสามร้อยต่อกิโลกรัมหรือเปล่าก็ไม่รู้
เป็นกรณีที่เกิดขึ้นในจังหวัดกระบี่ตอนนี้ชาวเน็ตในจังหวัดกระบี่เขานำคลิปนี้ออกมาแชร์
แล้วก็อยากให้ช่วยกันตามหาหัวขโมยรายนี้ให้หน่อยเพราะว่าไปฉกนะคะ
เป็นของสดทั้งหมูบดแล้วก็ขาหมูที่เขาจอดนะคะเนี่ยที่เขาเอาไว้เนี่ยอยู่ในหน้ารถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
เขาซื้อแล้วเขาจะเอากลับไปกินที่บ้านอะคุณ ใช่แล้วก็ใส่ไว้ในตะแกรงข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็จอดเอาไว้แล้วเข้ามาซื้อของแล้วก็ถูกหัวขโมยฉกไป

เนี่ยเพิ่มความระมัดระวังรวมทั้งขอให้ช่วยติดตามผู้ก่อเหตุราย
นี้ด้วย ขณะที่ชาวเน็ตจำนวนมากเนี่ยพากันแสดงความคิดเห็นนะคะ
น้องเมื่อปีห้าเจ็ดอะที่ ข้าวเหนียวไก่อะค่ะเหนียวไก่เหนียวไก่อะโอ้ที่ ไก่ไก่ทอดใช่ไหม

หลายคนก็นำเหตุการณ์นั้นมาเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด เนี่ยแหละค่ะครับ